ใครที่ชื่นชอบที่จะทานไก่ย่าง
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา ดู

ย่างที่จะพาไปทานเป็นไก่ย่างที่เป็นสูตรของไก่ย่างวิเชียนบุรี
แต่ว่าไม่ได้ขายอยู่ที่เพชรชบูรณ์
ไปอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ
ที่นั่นก็รสเด็ดเหมือนกัน
นี่ไก่ย่างวิเชียนบุรีนะครับโอ้โหเขาบอกว่าอร่อยมาก
แต่สูตรของวิเชียนบุรีที่จังหวัดเพชรบูรณ์นำไปขายอยู่ที่จังหวัดเลย
เลยขึ้นไปหน่อยไงเลยเพชรบูรณ์ขึ้นไป
ก็เลยไปอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับที่อำเภอภูเรือ
ลองไปแวะทานกันครับเขาบอกว่าอยู่แถวปรายศนีย์อำเภอภูเรือ
แล้วก็ที่เห็นเพลิงขายอยู่นั่นแหละครับก็คือร้านไก่ย่าง
ชื่อร้านที่จังหวัดเลยนี่ก็คือที่ร้านเจ๊เพียนเป็นเจ้าของร้าน
ออกมาปิ้งไก่เองเลยตัวโตนี่แหละครับด้วยเตาถ่าน
กลิ่นหอมฟุ้งเตะจมูกคนแถวนั้นอดใจไม่ไหวต้องแวะมาลองลิ้มชิมรสกัน
ที่เตะนี่กลิ่นหรือว่าพ่อค้าแม่ค้า
พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้ไปเตะลูกค้า
จะบ้าแล้วก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นกลิ่นกลิ่นของไก่ย่างเนี่ยมันหอมหวน
หอมมากหนังกรอบเลยทีเดียวไม่เชื่อไปลองฟังเสียงดู

ทำเองแล้วก็หมักเองครับ

หลายอย่างแต่ว่าบอกไม่ได้เพราะมันเป็นสูตรลับของทางร้าน
นี่แล้วเป็นไงล่ะเขาย่างด้วยไฟอ่อนแบบนี้

ไฟอ่อนแบบนี้มันค่อยย่างค่อยสุกไป
ใช่แล้วหนังมันจะกรอบนะครับ
แล้วก็ความแห้งของไก่ย่างมันจะไม่แห้งจนเกินไป
มันจะพอดีพอดีมีความมันความชุ่มของมันอยู่
แล้วก็ขายนะครับราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก็ถือว่าไม่แพงกับสูตรที่มันสูตรเด็ดเคล็ดลับขนาดนี้
เขาบอกว่าขายดีได้วันละ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวเลยนะ
แล้วก็ในช่วงวันหยุดโอ้โหขายมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
เยอะแหละค่ะที่จังหวัดเลยเนี่ยช่วงหน้าหนาวด้วย
ใช่แล้วครับก็วันธรรมดาขายได้ประมาณสักสี่สิบตัว
แต่ถ้าวันหยุดนะครับขายได้เกือบเป็นร้อยเลยนะ

แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีปลาเผาส้มตำลาบก้อยน้ำตก
ข้าวเหนียวก็มี ไม่พลาดแน่นอนข้าวเหนียวต้องมีแน่นอนนะครับร้านนี้
แล้วก็เปิดเนี่ยตั้งแต่เวลาตีสี่จนถึงสี่โมงเย็น
แวะเวียนกันไปได้ร้านนี้ไม่มีวันหยุด
กว่าเจ้าของจะเหนื่อยแล้วหยุดไปเองครับ
ขายจนกว่าจะเหนื่อยก็ดีนะคุณ
เราจะได้รู้ว่าไปได้ทุกวันเลย แต่ถ้าวันนี้เจ้าของเหนื่อยล่ะ ใช่แล้วอ๋อก็หยุดปิด เขาบอกว่าเปิดทุกวัน ครับเปิดทุกวันไปได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยขึ้นชื่อนะว่าอร่อยมากจริงๆลองไปทานกัน
รับรองว่า
แต่เอาจริงนะไก่ย่างวิเชียนบุรีทุกวันนี้ผมเห็น

แต่ว่าที่เรามานำเสนอเมื่อสักครู่ที่จังหวัดเลย
เขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับจริงแล้วน้ำจิ้มอร่อยมาก
ใครที่แวะเวียนไปเที่ยวก็อยากให้ไปลองกันนะครับ ใช่ค่ะ